กับผม จุติไกรฤกษ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ก็ขอกราบเรียนชี้แจง
ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ

ต่อการสอบเรื่องการทุจริต ของการแข่งแห่งชาติ
เรื่องนี้อยากจะกราบเรียนว่าท่านนายกก็คงไม่ได้ละเลยครับ
เพราะว่ามีเรื่องเล็กน้อย ของการเคหะ แห่งชาติ
แม้กระทั่งเรื่องการจัดสรร ที่อยู่อาศัย ที่ไม่เป็นธรรมที่ลัดคิวหรือไม่โปร่งใส
ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นก็ได้สั่งการไปยังการเคหะ
ล่าสุด กราบเรียนท่านว่า
ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นได้ให้มีบัญชาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยว่า
เรื่องของการสร้างที่อยู่อาศัย
ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
วันนี้ทุกคนก็ทราบว่าเศรษฐกิจแย่เศรษฐกิจมีปัญหา
ให้กับผู้มีรายได้น้อย เป็นบ้านราคาถูก
วันนี้รัฐบาลก็ได้ปรับว่า
คนที่มีปัญหา ตกงานรายได้ลด
ผ่อนบ้านไม่ได้ หรือถูก ขับออกจากบ้านที่ถูกยึด
ก็ได้รับนโยบายท่านนายกรรมตรีว่า
ให้สร้างบ้านให้กับผู้มีรายได้น้อยอยู่นะครับ
เป็นจำนวนปีละ สองหมื่น หลัง
กราบเรียนว่าสิ่งที่ท่านประธานกรรมธิการนะครับ
ซึ่งอภิปรายบอกว่า
ไม่ได้หากล่าวหาผมเป็นผู้ทุจริตเพราะว่าลูกน้องแสบทั้งนั้น
ก็ได้ไปสอบสวนตามที่ท่านได้กล่าวหานะครับ
ประเมินความคุ้มค่าของโครงการ จาก สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจ
สังคมแห่งชาติ แล้วเรื่องนี้ก็เรียนให้ให้ให้ที่ประชุมได้ทราบว่า
โครงการนี้เนี่ยจริงๆอยากจะทำให้เร็วกว่านี้
แต่ติดที่ระเบียบราชการว่า เรียนท่านนายกว่าเราก็พยายามเป็นเด็กดี
ทำทุกอย่างตามขั้นตอน เข้าทางตรอกออกทางประตู
เราจะไม่ลัดคิวไม่ลัดวงจรใดทั้งสิ้น วันนี้ โครงการนำร่อง
เสร็จแล้วนะครับเพียงห้าร้อยกว่าหลัง
ซึ่งเป็นโครงการที่มีมาตรฐาน ตามนโยบายของรัฐบาลว่า
จะให้ ประชาชนนั้น ที่มีรายได้น้อยได้อยู่ที่อยู่อาศัยอย่างมีคุณภาพ

นั้นยังไม่ได้ไปเปิดงานเพราะว่าติดเรื่องของการลงพื้นที่ของโควิด
ว่าสิ่งที่ท่านได้ตั้งข้อสังเกต
ได้ทำหน้าที่ตรวจสอบข้อสงสัยนั้นเนี่ย
ก็ได้ลงไปดูนะครับได้รายงานท่านนายกรัฐมนตรีแล้ว
แล้วก็ กำลังจะนำเรื่อง เข้าเสนอความคืบหน้าของการ สอบสวน
หรือค้นหาข้อเท็จจริง ให้กับท่านนายกรัฐมนตรีต่อไป
ในอนาคตในอนาคตอันใกล้นี้ แต่อยากจะกราบเรียน
ท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่มีข้อสงสัยว่า
วันที่ผมเข้ามาการแข่งชาตินั้น ต้องยอมรับว่าการแข่งแห่งชาตินั้นมีปัญหาจริงๆ
มีปัญหาในเรื่องของ การจัดลำดับธรรมาภิบาลความโปร่งใส ของการแข่งแห่งชาติ
เมื่อผมมานั้น ลำดับความโปร่งใสของ รัฐวิสาหกิจ
การแห่งชาตินั้นอยู่อันดับที่ สามสิบห้า ในจำนวนรัฐวิสาหกิจทั้งหมด ห้าสิบ กว่าแห่ง
ก็ได้ทำการแก้ไขตามข้อสังเกตของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
ซึ่งสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนั้นได้ แจ้งมาหลายครั้ง
แต่อดีตผู้บริหารที่ผ่านมานั้นก็ไม่ได้ดำเนินการแก้ไข
ตามที่ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนั้นตั้งข้อสังเกต
ได้แก้ไขระเบียบในการบริหารทรัพย์สิน ระเบียบในการทำงานทุกอย่าง
ปีนี้ปปชนั้นได้ประกาศว่า
อันดับการจัดลำดับของคณะคะแนนความโปร่งใสของรัฐวิสาหกิจ
การเคหะนั้นได้ปรับเลื่อนจากอันดับที่สามสิบห้า มาเป็นอันดับที่แปดครับ
และสิ่งที่สำคัญอยากจะกราบเรียนให้สมาชิกให้สบายใจได้ว่า
คะแนนความโปร่งใสในเรื่องการป้องกันการทุจริต
ของการแข่งแห่งชาติในปีนี้นั้นได้คะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนนครับ
คะแนนเต็มครับ ฉะนั้นได้กราบเรียนว่าได้ทำทุกอย่างตามที่ท่านได้ตั้งข้อสังเกต
ได้ทำทุกอย่างตามที่นายกรัฐมนตรีนั้นได้สั่งการ ได้ทำทุกอย่างตามที่รัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีนั้นได้สั่งให้ไปสอบสวน หาผู้กระทำผิดแล้วก็บอกว่าแก้ไขให้ถูกต้อง
แล้วก็ทำให้เรียบร้อยแล้วก็ให้ประชาชนนั้นได้ประโยชน์ อยากจะกราบเรียนท่านประธาน สภาผู้แทนราษฎรว่า
สิ่งที่อยากจะกราบเรียนท่านสมาชิก ที่จะต้องลงคะแนน ในวันสุดท้าย ว่าเรื่องของการปราบปรามการทุจริต
การแข่งแห่งชาตินั้น มีการทุจริตสะสมไว้เยอะมากครับ
ที่เข้ามานั้นต้องยอมรับว่า วันนี้การแข่งแห่งชาตินั้น
อยู่ในสภาพการเงินที่ไม่แข็งแรง การแข่งแห่งชาตินั้นแบกหนี้ไว้เกือบ สองหมื่น ล้านบาท
นอกจากนั้นที่แบกหนี้ไว้ สองหมื่น ล้านบาทแล้ว ยังมีภาระต่างๆอีกมากมาย
รวมทั้งคดีความที่ต้องทำ เพื่อให้ไม่เสียเวลาของคณะรัฐมนตรีนั้น
ก็อยากจะบอกว่าการแข่งแห่งชาตินั้นมีปัญหาในเรื่องของ
ทรัพย์สินที่ก่อให้ไม่ก่อให้เกิดรายได้ครับ อยากกลับเรียนท่านสมาชิกที่เป็นฝ่ายตรวจสอบว่า
กรุณาไปดูด้วย ว่าที่ดิน ที่ซื้อมาในอดีต
หลายสิบแปลงนะครับ เก้าสิบสี่ แปลงนั้น ไม่ก่อให้เกิดรายได้เลย
แล้วเราก็ได้นำที่ดินเหล่านั้นมาปรับปรุงเพื่อให้มีค่ามากขึ้น
มีรายได้ให้กับการเคหะมากขึ้น โดยจะทำเป็นที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัยให้กับผู้มีรายได้น้อยทั่วประเทศ กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีว่า
ตั้งใจจะทำไว้ ปีละ สองหมื่น ยูนิต สองหมื่น หลังให้กับประชาชนอยู่
เพื่อผู้มีรายได้น้อยนั้นจะได้เข้าอยู่อาศัย วันนี้เพียงแค่
ที่ดินที่รุกล้ำที่สาธารณะที่อยู่ผิดกฎหมาย ในแนวของการรถไฟแห่งประเทศไทยนั้น
มีประชาชนที่ต้องการที่อยู่อาศัยมากจนถึง สี่หมื่นสามพัน ครอบครัว
ก็เป็นที่ที่เรื่องเราจะต้องทำให้กับผู้มีรายได้น้อยนั้นอย่างรวดเร็ว
แต่อยากจะกราบเรียนท่านว่าเรื่องการถมดินที่ท่านตั้งข้อสงสัยนั้น
ทางผู้ว่าการแข่งแห่งชาตินั้นได้ยืนยันว่า ได้ทำตามกฎหมายระเบียบขั้นตอน
แล้วก็เทคนิคในการถมดินอย่างครบถ้วน แต่ต้องยอมรับว่าที่ดินที่เกิดปัญหานั้น
มันเป็นเรื่องของที่ดินที่ซื้อมาในอดีต และเป็นที่ดินที่ตั้งทำเลไม่เหมาะ
แล้วก็ที่ดินที่ต่ำกว่าถนน ก็จึงจำเป็นที่จะต้องถมดิน
ที่บางแปลงถมหนึ่งเมตร บางแปลงถมสูงถึงสามเมตร
ถ้าจะไปดูตรงนั้นแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่า
ไม่โทษใครในอดีตนะครับแต่บอกว่าความจริงคือว่า
ที่ดินนั้นมันซื้อมา ทำเลที่ไม่เจริญ
แล้วก็ไม่ได้ดูสภาพที่เลย วันนี้ถ้าเราปล่อยที่ดินนั้นทิ้งไว้
ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยทุกๆปี ก็ต้องทำที่ดินนั้นให้เกิดรายได้
เพื่อนำรายได้นั้นมาจ่ายเป็น ดอกเบี้ยให้มีรายได้ให้กับการแข่งแห่งชาติ
การแห่งชาตินั้นอยากจะกราบเรียนท่านสมาชิกว่ามีปัญหาในเรื่องของ บริหารทรัพย์สิน
ในอดีตไม่เคยมีใครสนใจเรื่องการบริหารทรัพย์สิน เป็นไปได้อย่างไรว่าการแข่งแห่งชาตินั้น
มีทรัพย์สินมากถึงประมาณแสนล้านบาท แต่การจัดเก็บรายได้นั้น
เคหะนั้นได้ประมาณปีละ สามร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาทเท่านั้น ซึ่งมันต่ำมาก
การเคหะควรจะต้องได้ไม่น้อยกว่า สองพัน ถึง สามพัน ล้านบาท ขณะนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเข้าไปตรวจสอบ
ว่าจะทำอย่างไรให้ที่ดินเหล่านี้ เกิดมูลค่ามากขึ้น แล้วก็ได้พยายามแล้วว่าทุกอย่างที่ทำนั้นก็ด้วยความระมัดระวัง
ไม่ให้เกิดการทุจริต แม้กระทั่งโครงการ ที่ถมดินก็เป็นบทเรียนครับว่า
ในอดีตนั้น มีโครงการถมดินสร้างบ้าน ก็เร่งรีบถมดินเร่งรีบสร้างบ้าน
มีความเสียหายกับการเคหะต้องเข้าไปซ่อมบางแห่งก็สร้างไม่สำเร็จ
ฉะนั้นอยากจะกราบเรียนว่า ไม่ได้ละเลยการตรวจสอบนะครับ
แล้วก็เนื่องจากท่าน สมาชิกก็ไม่ได้อภิปราย
โดยตรงเกี่ยวกับการ ทำงานของการแข่งแห่งชาติ
ผมก็จะไม่จำเป็นต้องชี้แจงรายละเอียดมากพอ
แต่อยากจะยืนยันว่า สิ่งที่ สิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นได้สั่งการไป
ให้ป้องกันการทุจริตตรวจสอบการทุจริตแล้วก็ดำเนินการ
แม้กระทั่งเรื่องของที่ท่านเสนอกรรมธิการ เข้าไปตรวจสอบ
เสนอผมมาผมก็ไม่ได้ละเว้นก็ได้สั่งให้ตรวจสอบ
แต่เนื่องจากเขายืนยันว่าเขาปฏิบัติถูกต้องตามมติคณะรัฐมนตรี
เขายืนยันว่าเขาปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วก็เขายืนยันว่าโครงการนั้นได้เสนอ ให้ทดลอง นะครับ
สภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาตินั้นได้พิจารณา
โครงการมากมายถึง สองหมื่น ยูนิต ก็ไม่ได้ทำแบบในอดีตนะครับท่าน
ทำเพียงแค่ห้าร้อย เพื่อดูว่าโครงการนี้มีความบกพร่องอย่างไรนะครับ
ถ้าบกพร่องแล้วก็ต้องแก้ไขก่อนที่จะไปสร้างหมดทั้ง สองหมื่น ยูนิต
เพราะว่าเรามีบทเรียนมาแล้วครับท่าน ว่าในอดีตนั้น
รัฐบาลชุดก่อนๆนั้นก็ได้จัดสร้างบ้านทีเดียว หกแสน ยูนิต
ก็ทำให้บ้านนั้นเหลือขายไม่ได้ เป็นภาระกับการเคหะอยู่จนทุกวันนี้
เพราะฉะนั้นกราบเรียนท่านประธานว่าผมจะใช้เวลาของ สภาไม่มาก
เพียงแต่จะให้ทราบว่าวันนี้ ปัญหาทุจริตการแข่งแห่งชาติ
ก็จะรับปากท่านประธานกรรมธิการท่านสมาชิกที่อภิปรายมาว่า
เรื่องทุจริตของการแข่งแห่งชาติที่มีทั้งหมดนะครับ
ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน ก็จะไปตรวจสอบให้ครบ
ตามที่ท่านปรารถนานะครับ แล้วก็จะนำมารายงานท่านนายกรัฐมนตรี
เรื่องในอดีตเรื่องในปัจจุบันเรื่องในอนาคตก็จะไม่ให้มีการทุจริตการแข่งชาติ
แต่ยืนยันว่าวันนี้ การแข่งแห่งชาตินั้นเสียหายมาก จากการทุจริตในอดีต
ท่านก็อย่าเอา บทเรียนในอดีตนั้นมาตัดสินว่าปัจจุบันนั้นจะต้องเหมือนเดิม
ผมยืนยันว่าปัจจุบันนั้นจะไม่เหมือนเดิม เพราะว่าเราต้องไปแก้ไขว่า
มูลค่าทรัพย์สินสูงถึงแสนล้านบาททำไมจึงเก็บรายได้เพียงแค่สามร้อยล้าน
แทนที่จะเป็น สองพัน ล้านแทนที่จะเป็น สี่พัน ล้านบาทมันรั่วไปที่ไหน
ต้องกราบเรียนท่านนะครับว่า ยกตัวอย่างเช่น
เคหะแห่งชาตินั้นเสียประโยชน์อย่างมากก็คือว่าในอดีตนะครับ
ได้ลงทุน หกพัน กว่าล้านบาท เพื่อสร้างห้อง ให้เช่ากับผู้มีรายได้น้อย
แต่ว่า หกพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนั้น สร้างหลายหมื่นครอบครัวนะครับ
แต่ปรากฏว่าห้องต่างๆเหล่านั้นการเคหะไม่ได้บริหารเอง
เอาไปปล่อยเช่า ให้เอกชนเช่าจับเสือมือเปล่า
เอกชนไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว
เอกชนลงทุนไปเช่าห้องจากการเคหะเพียงแค่เก้าร้อยบาทต่อเดือน

แต่ไปเก็บเงินจากประชาชนถึง สามพันห้าร้อย บาท
ขออนุญาตท่านรัฐมนตรีครับท่านท่านสรุปสรุปเฉพาะประเด็นที่ท่านสมาชิกพาดพิงถึงเท่านั้นก็พอนะครับ
เพราะว่าหน่วยงานท่านไม่ได้ถูกอภิปรายโดยตรง

ก็เลยกลับเรียนว่าผมจะไปตรวจสอบเรื่องทุจริตทั้งหลายที่มีนะครับ
แล้วผมก็กราบเรียนว่าผมก็จะได้รายงานท่านนายกรัฐมนตรีเป็นระยะระยะ
และขอกราบขอบพระคุณท่านสมาชิกที่กรุณาให้เกียรตินะครับ

จะไปทำหน้าที่ให้ให้เต็มที่ครับ

ท่านประธานครับขออนุญาตใช้สิทธิ์เล็กน้อยครับ

ยังยังไม่ดึกมากครับท่านประธานครับสามทุ่ม
สมาชิกสภาพุทธแทนรัศดรกรุงเทพมหานคร
ผมเป็นประธานคณะกรรมธิการศาลอายการองค์กรอิสระ
รัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนและกองทุน คือผมไม่ได้ติดใจท่านรัฐมนตรีที่จะ
ชี้แจงนะครับแต่ผมว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย
วันไหนท่านเจอกับผมตัวตัว แล้วมาดีเบตเรื่องเอกสารกัน
จิรายุนะท่านประธานครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆจะไปมั่วนิ่ม
ไปกล่าวหาคนง่ายง่าย กว่ามันจะมาเป็นเล่มเนี่ยท่านประธานครับ
มันผ่านกระบวนการมาเยอะมากทั้งตรวจสอบเชิงลึก
เส้นทางการเงินวิธีคิดวิธีทำ ท่านก็ลักษณะคล้ายนายกอีกแล้ว

เอาเป็นเอาเป็นว่าท่านจิรายุ ผมจึงอยากจะบอกท่านรัฐมนตรีจุติว่า
วันไหนเชิญผมไปนั่งคุยแล้วผมจะชี้ประเด็นให้ท่านทีละประเด็น
คือในกรณีอย่างนี้ท่านจิรยุใช้กรรมธิการตรวจสอบก็ได้ครับนะครับ
ก็ท่านประธานครับท่านใช้เวลาไปสิบเจ็ดนาที
ผมใช้ยังสามสิบวิเองท่านประธานครับผมขอสักหนึ่งนาทีครึ่ง
สั้นจะได้เข้าใจ คืออย่างนี้ท่านประธานที่เคารพครับ
ท่านประธานที่ผมเคารพอย่างยิ่งนะฮะสังเกตได้ผมจะพูดด้วย
วาจายิ้มแย้มกับท่านประธานเสมอ คือท่านรัฐมนตรีครับ
ผมไม่ได้บอกว่าการจะไปถมที่ถมทางอะไรของท่านมันจะถูกหรือมันจะผิด
มันจะดีหรือมันไม่ดีก็เรื่องของท่านครับมันเป็นหน้าที่ของท่าน
ที่ดินจะมีสิบแปลงร้อยแปลงท่านจะไปถมแต่มันไปถมด้วยการชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
คือประเด็นท่านกับผมเป็นเจ้าพนักงานตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ
ผมเห็นแล้วผมไม่ตรวจสอบผมก็ผิดในฐานะประธานกรรมาธิการศาลอัยการ
แต่ท่านก็มาอธิบายว่ามันต้องไปถมมันมันไม่ใช่เรื่องอะครับ
เราตรวจสอบทางข้อกฎหมายถ้าถมได้ก็ถม ท่านประธานครับ
ท่านรัฐมนตรีเสนอผ่านท่านจุรินทร์เข้าครม.เช้า เสนอเพื่อทราบ
ท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีรับทราบเพื่อทราบและท่านก็ไปใช้วิธีการบอกว่าอนุมัติ
กรรมธิการก็สอบว่าตกลงเพื่อทราบกับอนุมัติแตกต่างกันยังไงทำได้หรือไม่ได้
แค่นั้นแหละครับ แล้วไปจ้างบริษัทที่เขาไม่มีแบ็คโฮ
แล้วท่านไปจ้างได้ไหมมันผิดกฎหมายไหมประเด็นมันอยู่แค่นี้
แล้วท่านมาอธิบายมันเหลือเท่านั้นมันเป็นเรื่องของท่านท่านเป็นฝ่ายบริหาร
เพราะฉะนั้นท่านลำตรีครับท่านลำตรีจุติไกรเลิกที่ผมเคารพนะครับ
ผมบอกท่านเสมอว่าผมเคารพ อยู่ผมสนิทกับพ่อท่านมาก
ตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วท่านโกศลไกรเลิกด้วยความขอบพระคุณท่าน
จะไปไกลขนาดนั้นครับ สั้นสั้นท่านประธานครับ
ผมจะบอกท่านว่าท่านตีครับ สรุปได้แล้วครับสรุปได้แล้วท่าน
ท่านช่วยนัดผมสักวันหนึ่งเลยครับแล้วเอาสื่อมวลชนมานั่ง
ผมจะชี้แจงให้ท่านฟังว่า ท่านโดนลูกน้องท่านบอก
ไม่หมดอย่างไรบ้างและมันจึงเป็นที่มาว่าท่านนายกรัฐมนตรี
อันนั้นคือปัญหาการบริหารจัดการแผ่นดินของท่านนายกรัฐมนตรีมากกว่า

ท่านรัฐมนตรี เอาสั้นๆนะครับ

กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ผมก็เคารพกติกาของสภาผู้แทนรัษฎรนะครับ
มีรัฐบาลก็ต้องมีฝ่ายตรวจสอบ
แต่เมื่อมีการ กล่าวอ้างว่ามีความไม่โปร่งใสเกิดขึ้น
หน่วยงานที่ผมกำกับนั้นผมก็จำเป็น
ที่จะต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจว่า
ไม่มีอะไรที่เราจะละเลยไม่ตรวจสอบทุจริต
แล้วผมก็เชื่อว่าผมกับท่านจิรายุนั้นก็จะคิดเหมือนกันคือ
ต้องรักษาผลประโยชน์ของประเทศ
ผมก็ยืนยันว่าผมยึดมั่นประโยชน์ของประชาชนยึดมั่นประโยชน์ของประเทศ

แล้วก็มาแล้วผมก็จะได้ นำผู้ว่าการแข่งชาติและก็ประธานมาด้วย